เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วล่ะฮะนี่ข่าวใหญ่แล้วนะครับ
กำลังเดินหน้านะในการที่จะโอ้ทำคดีเกี่ยวกับการขายหวยเกิน
ราคาการขายสลากเกินราคาหรือการขายสลากออนไลน์
คุณพาไปบุกมังกรฟ้าบ้างล่ะ

แต่ปรากฏว่าคลิปเสียงปริศนาที่ทนายตั้มเอามาโพสต์บอกว่า
คลิปเสียงนี้ลือกันว่าเป็นเสียงของแลมโบอีสาน
ไม่กี่สัปดาห์แหมไปไล่จับหัวออนไลน์กัน
เป็นประวัติศาสตร์ถึงขั้นถอนลากถอนโครน
แต่พอฟังเนื้อหาในคลิปนี้
เหมือนกับว่านี่กำลังหากินกับเรื่องของสลากกินแบ่ง
หรือสลากออนไลน์แท้ไปจับนะ
แต่เอาเงินขายสลากพวกนี้มาให้กับนายทุน
หรืออีกอย่างหนึ่งไปขอยืมเงินจากนายทุน

คุณผู้ชมฮะฟังคลิปเสียงที่ทนายตั้มเขาบอกว่า
เขากล้าที่จะแฉและเขาก็ไม่ยอมที่จะฟังคนเดียว
เขายอมเสี่ยงที่จะเผยแพร่คลิปเสียงนี้
พี่สวัสดีค่ะจ้าพี่ ตอนเลือกตั้งนะ ตอนเลือกตั้งพี่ไม่รู้มันมีเจ้าไหน ที่เขาจะต้องเข้า มันมาหาพี่มันเป็นเพื่อน ค่ะ

ก็เอาเงินมาให้พี่ช่วยพี่เลือกตั้งสิบห้า
พี่สู้กับโรงแป้งหมดเป็นร้อยล้าน ใช่ใช่

ประเด็น คือว่าค่ะพี่พูดเลย

มันเอาเงินพี่เอาเงินมันมา ตั้งแล้ว
ทีนี้พอพี่จะไปจับกลุ่มมันมันก็เลยจะทวงหนี้

มันก็ พอไปจับกุมมันถึงมาแถลงข่าวว่าพี่เคยเอาเงินมาได้ช่วยใจหาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบ้วางมือนิดนึงนะ
คือเรื่องของเรื่องอะหนูจะคุยกับน้องเขา
เพราะว่าแต่ลอตเตอรี่พี่ต้องดูแลนะ พี่ต้องดูแลนะเด้อ พี่รับปาก
ให้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้นะหนูไม่รู้ว่าพี่ไม่เอาของน้องไม่เอาของหนูแต่หนูจะจากน้องเป็นของหนูแต่ให้รู้ว่าเราที่คุยกันวันนี้คือจบ อ่า

เสียงมันอาจจะไม่ชัดนะแต่ฟังแล้วก็คล้ายกับ
เสียงของแรมโบอีสานจริงหรือว่านายเสกสกลอัตถาวงศ์ฮะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
คลิปนี้เขามีการแชร์กันไป
แล้วเขามองว่าแรมโบอีสานยึดสลากมาแจกนายทุน
และเอาเงินของขบวนการค้าลอตเตอรี่มาหาเสียงหรือเปล่า
ต่อมาทางทนายตั้มได้มาอัปเดตเกี่ยวกับคลิปดังกล่าวนะครับ
บอกว่าแรมโบอีสานรับกับผมแล้วนะครับ
ว่าเป็นคลิปเสียงจริงที่คุยกับจุรีพรสินทุไพร
ข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขานายกรัฐมนตรี
เป็นการคุยกันเล่นเฉยเกี่ยวกับเรื่องเงิน
เกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่นะคุณ

ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายตั้มโพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ

โดยระบุว่าทางแรมโบอีสานส่งคลิปนี้มาให้ผม
และยืนยันว่าเป็นคลิปที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานนี้
เป็นการหยอกล้อกันระหว่างแลมโบอีสานกับคุณจุรีพรจริง
เรื่องเงินเรื่องทองก็หยอกกันเฉย
ไม่ได้เกี่ยวยงกับเรื่องของลอตเตอรี่
เอาไปขายออนไลน์ขายเกินราคาหรอก
ผมไม่เอาเงินสลากมาแจกในทุนหรอกอะไรอย่างนี้ฮะ
ฟังเสียงนี่นางจุเรพรเขาชี้แจงนะฮะ
คือเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมีความลับนะคะ
ก็เลยพูดโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไร
พี่โบ้ก็จะแซวตลอดทุกครั้งที่โทรมาเฮ้ยรีมูลตังค์ให้พี่ยืมสักสิบยี่สิบล้าน

คือเป็นเรื่องปกติของพี่โบ้ที่แซวน้อง
แกบอกเงินคนอื่นกูไม่เอาเอาเงินน้องสาวพี่นี่แหละ
ส่วนเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยก็คือประมาณว่า
ก็เห็นพี่เขาออกข่าวโคมใครก็รู้จักหมด
เราก็ถึงแซวพี่เข้าไปพี่ขอลอตเตอรี่บ้างนะ
ไม่ได้พูดคำนี้ทุกครั้งก็จะแซวพี่เขา
แต่ก็ไม่ได้คุยกันบ่อยเพราะว่าพี่เขางานเยอะ
ไม่มีเจตนาพี่เขาก็ไม่ได้มายืมเงินเรา

นิงเอาเงินมาให้พี่ยืมหน่อยสิ เรามันเป็นคำพูดที่พี่พูดพี่โบ้นี่ชอบพูดติดหูมาตลอดนะคะ ซึ่งมันไม่ไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะต้องมาปิดบังนะคะ
โอ้โหเขาบอกเขาสนิทกันเลยพูดเล่นกันหยอกล้อกัน
เรื่องจะยืมเงินกันสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ย

เหรอฮะเอาจริงคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมไปฟังคลิปเนี่ยเชื่อแบบไหน
เชื่อแบบไหนให้คุณผู้ชมฟังเองถ้าได้ฟังเต็มนะฮะ
ล่าสุดก็มีคลิปที่นางจุรีพรยกพานมาลัยดอกไม้
นี่มาเป็นพานแบบนี้แล้วทูบเทียนแพรพวงมาลัยเลย
ฟังจังหวะนี้กันหน่อยบรรยากาศตรงนี้ว่าแลมโบอีสาน
เขาพูดอะไรกับจุรีพรน้องรักเนี่ยนะฮะ
เป็นพี่น้องกันต้องต้องรอบคอบ เรื่องอย่างนี้ลีก็รู้ว่าพี่กับลีเป็นยังไงแล้วก็หยอกล้อกันเล่นมาตลอดนะ ขอโทษพี่ค่ะ

รีต้องมาช่วยแก้ให้พี่นะ

แล้วคุณลัมโบอีสานเมื่อเช้านี้สิบโมงครึ่งเองนะครับ
ก็เดินทางไปที่สนดุสิตแจ้งความใครรู้ไหมคุณ

ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนดุสิตแล้ว เพื่อเอาผิดผู้อัดคลิปเสียงเนี่ยและ
ก็นำไปเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียนะฮะโดยนายเสกสกลหรือว่าแรมโบ้อีสานบอกว่าวันนี้ที่เดินทางมาเนี่ยเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับคนคนหนึ่งชื่อว่านายกิ๊ก
นายกิ๊กเป็นคนที่ร่วมโต๊ะอาหารอยู่กับนางจุรีพร
และแอบอัดเสียงขณะที่ผมคุยกับนางจุรีพรในลักษณะหยอกล้อ
ซึ่งตอนนั้นนางจุรีพรเขาเปิดแบบสปิกเกอร์โฟนไว้
แต่นายกิ๊กอยู่ก็อัดคลิปนะฮะ
และบอกว่านี่เป็นขบวนการในการกลั่นแกล้งทางการเมือง
หวังผลให้กระทบไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพราะผมนั้นถือว่าเป็นองคารักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรี

และผมเองได้ชี้แจงกับนายกไปแล้ว
ซึ่งนายกก็เตือนให้ระวังเรื่องของการใช้โทรศัพท์พูด
พูดคุยประเด็นสำคัญและอย่าหยอกล้อกันแบบนี้อีก

ไปแซวเล่น ว่าเฮ้ยมีตังค์หรือเปล่า พี่ติดหนี้เขาตอนสิบห้าล้านสิบห้าล้านตอนเลือกตั้งอ่าพี่ก็
พอชักไม่นานต้องหาพอพอให้น้องมันวิทยาลักษณะ
เพื่อนได้ยิน ผมก็เดินออกไปมุมๆผมก็พุมเบาๆออกไปหลบมุมเลยผมก็พูดเบาๆกับจุลีพร เสียง
จุลิพรเขาจะรู้ดีเดี๋ยวให้เขาให้ให้สัมภาษณ์เองว่าผมเป็นคนพูดอย่างนี้พูดมาเป็นสิบครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจุลิพรเนี่ยพูดมาเป็นสิบครั้งยืมให้พี่ห้าล้านที่สามล้านที่สิบล้านที่ไม่เคยได้สักสลึงอะไอ้เรื่องสิบห้าล้านก็เป็นเรื่องที่ผมพูดอพอชักแม่น้ำสักห้าพอให้น้องมันเห็นใจ นะครับเรื่องหมดเงินร้อยล้านก็ไม่ใช่เรื่อง
นี่แหละฮะนี่ทางแรมโบอีสานเขาชี้แจงนะ
ฟังขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ
ส่วนที่นางจุรีพรยืนยันว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้อัดเสียง
แต่นายกิ๊กนี่แหละที่มาร่วมรับประทานอาหารในวันดังกล่าวเนี่ย
อัดเสียงเอาไว้เพราะเธอเปิดสปีกเกอร์โฟนนะฮะ
ส่วนเรื่องของลอตเตอรี่เธอเองก็ไม่รู้เรื่อง
เพราะเป็นนักธุรกิจมีร้านอาหารไม่ได้สนใจเรื่องนี้
หลังเกิดเรื่องได้ติดต่อหานายกิ๊ก
เพื่อให้ออกมาพบแต่จากนั้นไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยนะฮะ
ส่วนตัวของนางจุรีพรเธอเชื่อว่านายกิ๊กทำเช่นนี้
เพราะต้องการเรียกผลประโยชน์จากผู้ที่ต้องการโคต้าลอตเตอรี่
ที่แรมโบอีสานหรือนายเสกสกลต้องการนำเข้าสู่ระบบนะฮะ

เสียงตั้งแต่ที่ทนายตั้มเอามาแฉเนี่ย
มันมีประโยคที่ฝ่ายชายเสียงปริศนาของฝ่ายชายบอกว่า

และทีนี้เรื่องกระบวนการการจับกลุ่มให้มันเป็นเรื่องของตำรวจแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวมันจะมาทวงมันจะซวยอะไรอย่างนี้
คุณคิดดูแล้วกันว่าคนจะเชื่อไปทางไหนนะฮะ
ก็กลายเป็นข่าวใหญ่เราก็ต้องเอามาเล่นนะสำหรับเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะทีแรกว่าเอ๊ะพอทนายตั้มนึกว่าจะเป็นข่าวกับกุญทรงกุญซือ

ดันเป็นช่วงจังหวะที่ทนายตั้มก็เปิดเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ออกมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะเรื่องกับทนายตั้มนี่มีเยอะเลยนะคะ